ไปดูเรื่องราวที่คุณผู้ชมถ้าดูไปพร้อมกันแล้วเนี่ย
คุณต้องคิดต่อแล้วนะว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ เฮ้ย
โอ้โหก็วิถีรายเดอร์หรือว่าพนักงานส่งอาหารนี่แหละครับ
ซึ่งเขาไปเจอกับอะไรติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

เอ่อ หืม หืมหืม ลูกค้า ผม ผมไม่กล้าเข้าไป
มันก็กระดิกหางแสดงว่ามันแบบ happy กับเราใช่ไหม หรือมัน อืม
ดูมีปฏิกิริยานะ เปิดลูกค้า ลูกค้าครับ โอ้ย

โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
จะกล้าเข้าซอยนี้เอาเหอะ
โอ้อย่าลุกอย่าลุก
จัดทดลอง

สิจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่
เอาหน้าที่ก็ต้องทำ นะ

แล้วดูสิไม่ใช่ตัวเดียว

โอ้ยแล้วนั่งกระจายเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วคุณรู้ไหมสุนัขถ้ามีสักตัวหนึ่ง
วิ่ง หรือเห่า มัน เออ มันเห่าขึ้นมาแล้วก็

นั่นน่ะสิ มันเหมือนกับดักสุนัขอะ
โอ้โหจะ รอดหรือเปล่าอันนี้เขาเรียก
หมาหมู่ที่แท้จริงจริงหมู่หมาด้วยเนี่ย

โอ้โหเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์

ทำไงดีล่ะฮะจะไปต่อหรือจะพอ

จะไปส่งต่อหรือจะยังไงหมาเป็นสิบตัว
เดอร์คนนี้เขาก็พูดในใจกับตัวเองลูกค้าผมไม่กล้าเข้าไปครับผมกลัวจังเลยเอาดูดูบางตัวมันลุกขึ้นมาแล้ว
แต่มี พระเอกมาช่วยคุณเห็นไหม คุณลูกค้าเจ้าของบ้าน เขาเดินออกมารับ ยังไงไหนไหนไหน ไหน อ๋อ เฮ้ย

เลย บ้านเขาพอดี ก็คงจะดูในแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมมีความรู้มากขึ้น คือในแอปพลิเคชันนะนะที่ส่งอาหาร
เนี่ยเขาจะบอกพิกัดของพนักงานส่งอาหารด้วย ว่าจะถึง
คงมาถึงหน้าบ้านแล้วคุณพี่ที่เขาสั่งอาหารเขาก็เลยเดินออกมา คุณรู้ป่ะว่าไม่ได้มีทุกแอปที่มีบอก คุณรู้ไหม ใช่เหรอ ไม่รู้แต่ก็แอปที่ผม
ใช้แล้วผมได้ลองศึกษาดูนะฮะมันบอกไง ใช่แต่ก็ต้องต้องโทรคุยกันก็ได้ คือบางแอปก็ไม่ได้บอกไง
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเอาเห็นแบบนี้แล้วก็

โชคดีที่ว่าบ้านคุณพี่เขาคือหลังนี้
แล้วถ้าเกิดว่าบ้านคือในสุดอะ
โอ้โหต้องฝ่าผจญสุนัขไปอีก